มาดูเรื่องฝนฟ้ากันก่อนฝนที่มันตกลงมาต่อเนื่องนะครับมันทำให้น้ำนะครับจากอ่างเก็บน้ำแม่มอกนะฮะนี่ครับเต็มเลย
ไหลบ่าเข้าทั่วพื้นที่อำเภอศรีสำโรงจังหวัดสุโขทัยครับ อะไรหายไปบ้างล่ะแม่
ปลาไปปูนาในบ่อที่ลงทุนหายไปกับสายน้ำครับ นางประมวลจันเดชอายุ หกสิบสาม ปีครับ
ท่านเป็นประชาชนนะครับเป็นชาวบ้านบ้านคลองไผ่ตำบลราวต้นจันทร์อำเภอศรีสำโรงจังหวัดสุโขทัย
แม่เล่าบอกว่าแม่เนี่ยนะลงทุนซื้อพ่อพันธุ์แม่พันธุ์ปูนามา สองพัน ตัว สามหมื่น กว่าบาทนะครับ
คุณผู้ชมฮะจริงเนี่ยเลี้ยงปูนาเนี่ยครับโอ้โหถ้าเลี้ยงได้ขายได้กำไรดีเหลือเกินนะครับนี่ฮะท่านมาเพาะเลี้ยงในบ่อซีเมนแบบนี้
กลางดึกวันที่ ยี่สิบเอ็ด กันยายนที่ผ่านมาน้ำมันมาครับน้ำจากอ่างเก็บน้ำแม่มอกเนี่ยนะฮะไหลเข้ามาท่วมบ่อปูนามิดเลยไปหมดสิครับนะฮะลูกปลานิลที่เธอลงทุนไว้หมื่นกว่าบาทซื้อมาเลี้ยงไว้ในบ่อถูกน้ำท่วมเหมือนกันแล้วคาดว่าทั้งปูทั้งปลามันไปกับน้ำหมดแล้ว
คุณผู้ชมครับน้ำท่วมยังสร้างความเดือดร้อนให้กับประชาชนหลายร้อยหลังคาเรือนนะครับในพื้นที่หมู่ห้าหมู่แปดตำบลบ้านไร่อำเภอศรีสำโรง
พระสงฆ์นะครับจากวัดพลายชุมพลวัดตะเวทในวัดบ้านไร่มาร่วมกับสมาชิกกู้ภัยหลายหน่วยงานนะครับในจังหวัดสุโขทัยช่วยกันเอาข้าวกล่องมาสี่ร้อยกล่องนะฮะข้าวสารน้ำดื่มมาแจกใส่เรือท้องแบนมา
นะไม่มีนี่คือความงดงามของคำว่าบว
ที่ประเทศไทยมีบ้านวัดโรงเรียนนะครับพระมาโปรดถึงบ้านแบบนี้
นะครับชาวบ้านดีใจนะครับพระประหลัดวัฒนาสิริสุวรรณโนรักษาการ
เจ้าวาดวัดพลายชุมพลนะครับบอกว่าในยามปกตินะครับ
บรรดาญาติโยมก็เข้าวัดใส่บาทให้พระใช่ไหมคราวนี้เนี่ย
ชาวบ้านเดือดร้อนพระจะอยู่นิ่งเฉยได้ยังไงโอ้โห ดีจริงฮะ
ต้องมีให้พรไหมอายุไอ้นั่นคือเราถวายท่าน
อันนี้ท่านให้เราก็ถือว่าเป็นพรแล้วเต็ม
แบบรูปธรรมนะฮะ ท่านอาจจะบอกนิดหน่อย
น้ำลดเร็วนะ ต้องเป็นอย่างนี้